เดี๋ยวต้องดูนะครับ สังคมไทยจะหาทางออกสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้อย่างไร
เพราะว่าเรามีพรบคุ้มครองสัตว์แล้วตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้า
มีผลบังคับใช้มีโทษทั้งจำคุกแล้วก็ปรับหรือทั้งจำทั้งปรับ
ถ้าหากว่ากระทำการที่ทารุณกรรมต่อสัตว์นะครับ
หลายคดีนะครับ สี่ห้า คดีที่เกิดขึ้นในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา
ดังนั้นณขณะนี้เกิดคำถามว่าคนที่ทำแบบนี้
อะไรดนใจอะไรเป็นแรงจูงใจเป็นโรคทางจิตหรือเปล่า
มีคำตอบจากจิตแพทย์มาแนะนำด้วยนะฮะ
คุณหมอด้านจิตแพทย์บอกแบบนี้นะคะว่า
คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้มีรสนิยมแบบนี้
เป็นความเบี่ยงเบนทางเพศที่ผิดปกติ
หรือว่าถ้าภาษาโบราณเรียกว่ากามวิถาน
ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยมากนักนะคะ
สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการเรียนรู้เรื่องเพศในทางที่ผิด
แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็มาจากครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงค่ะ
นายแพทยงยุทธ์วงพิรมสาร
หัวหน้ากลุ่มที่ปรึกษากรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
พฤติกรรมที่นิยมร่วมเพศกับสุนัข สัตว์ ศพหรือเด็ก ในทางจิตเวชถูกจำกัดให้เป็นผู้ที่มีความเบี่ยงเบนทางเพศที่ผิดปกติ หรือในคำโบราณเรียกว่ากามวิ
ความสุขทางเพศในทางที่ผิดปกติ
และเป็นกรณีที่พบไม่บ่อยเท่ากับพวกที่เป็นถ้ำมอง
หรือว่ากลุ่มที่ขโมยกางเกงในค่ะ
สำหรับกลุ่มที่มีความเบี่ยงเบนทางเพศแบบผิดปกติ
สาเหตุหลักก็เกิดจากการเรียนรู้พฤติกรรมทางเพศในทางที่ผิด
ซึ่งเกิดจากการเลี้ยงดูได้ใช้ความรุนแรง
ถูกเลี้ยงให้กลัวหรือถูกคมขู่ให้กลัวเพศตรงข้าม
กลัวเรื่องเพศ แล้วก็เสพสื่อโซเชียลในทางที่ผิด
จนทำให้เกิดพฤติกรรมเรียนแบบ
ส่วนอีกกลุ่มก็คือเป็นผู้ที่มีจิตบกพร่อง
อาจได้รับความกระทบกระเทือนทางสมองค่ะ

กลุ่มที่มีความเบี่ยงเบนทางเพศแบบผิดปกตินี้
มีอยู่ในสังคมแต่ว่าไม่ถูกเปิดเผย

แต่หากว่าถูกจับได้หรือว่ารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ก็สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้
ด้วยการบำบัดด้วยการควบคุมพฤติกรรมนั่นเองค่ะ